รวมไปถึงมีอีกหนึ่งอย่างที่ หนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ค่ะ
น่าทำมาหากินเพราะว่าหน้าร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาทำมาหากินนั่นก็คือการแห่ไข่มดแดง
ไปแย่ไข่มดแดง
ไปสิคะไม่ต้องรออะไรแล้วเพราะว่าช่วงนี้นะเข้าสู่หน้าร้อนหน้าแรง
ชาวบ้านเขาก็ใช้ช่วงเวลานี้แหละในการไปทำอาชีพเสริม
เพราะว่ามันเว้นว่างจากการทำนาปรังนี่นี่อุปกรณ์
แล้วก็ท่าทางการแห่ไข่มดแดงต้องทำแบบนี้
อุปกรณ์ก็คือไม้ไผ่ลำยาวลำหนึ่งเนี่ยนะคะ
เอามามัดกระสอบไว้ตรงปลายปลายด้ามแบบนี้
ให้มันติดไว้แบบนี้แล้วก็
เอาไปแห่รังมดแดงที่อยู่บนต้นไม้สูงเขย่าให้รังมดแดง
ให้ตัวมดแดงเนี่ยมันร่วงลงมาใส่กระสอบ ครับ
แล้วจะพูดเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะโอ้โหเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเป็นอย่างมาก
เพราะว่าไข่มดแดงมันหาทานยากมันก็หาได้ช่วงหน้าแรงแบบนี้แหละ
ก็เลยทำให้ขายได้ดีกิโลกรัมหนึ่งราคาสูงถึงห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทเลยนะคุณ
ทีนี้ค่ะเราก็ไปคุยกับชาวบ้านในตำบลหลุมข้าวนะคะคือนางสาววัชิราเจ๊กจันทึก
พี่เขาบอกว่าในช่วงหน้าแรงนี่นะมดแดงมันก็จะสร้างรังอยู่บนต้นไม้เยอะ
ชาวบ้านก็อาศัยช่วงนี้แหละออกตระเวนหาแห่ไข่มดแดงไปขาย
สร้างรายได้ในช่วงของการว่างเว้นจากการทำนาบางวันเนี่ยนะหาได้ถึง สองถึงห้า กิโลกรัม
ถ้าคูณเป็นเงินแล้วก็วันหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวครับ แถวบ้านก็ก็ขายโลละห้าร้อย จ้ะโลละห้าร้อย อ๋อโลละห้าร้อย ส่วนใหญ่เอามดแดงมาทำ
อะไรกิน ส่วนมากก็จะทำเป็นกับข้าวแกงใส่หัวตาลแล้วก็ห่อหมก นี่ฟังจากผู้เชี่ยวชาญ

นูได้หลากหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างทำอะไรได้

ไข่มดแดงนี่แกงผักหวานนะจ๊ะ
แบบนี้ มันเหมือนเป็นเมนูที่

แล้วมันเป็นเมนูที่เฮ้ยทำไปเล่นไป
ไม่ถูกนะมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะจะบอกให้

ต้องแงนจนคอเคล็ดกันไปหมดนะคะคุณ

มันไม่ใช่ว่าเป็นของสกปรกอะไร มันสูงมันอยู่บนต้นไม้ มันไม่ได้คลุกดินอะไรแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่คนที่เอามาปรุงเขา ก็มันสูงนี่
ความสะอาดแล้วก็ปรุงให้สุกก่อนอยู่ดี เนี่ยแล้วโปรตีนอย่างดีเลยนะกรุบกับกรุบกับอร่อยอร่อยกัน ไปก็เอามายั่วน้ำลายกันเผื่อใครอยากทานอาหารหน้า ร้อนรวมไปถึง ใช่ ใช่ ค่ะ ครับใช่
มันไม่ได้คลุกดินอะไร
ไข่มดแดงอย่างนี้ก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะ
เคยไปแห่ไหมเคยทำอะไรอย่างนี้แบบนี้ไหม